ก็มีคนเขาวิเคราะห์เหมือนกันนะว่ามหาดไทยคือถ้าเกิดว่าเพื่อไทยยอมยกมหาดไทยให้
ถ้าเกิดเป็นการค้าขายโคตรขาดทุนเลยนะ
อาจารย์เขาพูดแบบนี้เลยนะ คนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยก็คือรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต
นี่อาจารย์สมชัยนะโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เปิดหัวไปเลย
เปิดหัวไว้เลยว่าเสียมหาดไทยค้าขายโคตรขาดทุนระบุเนื้อหาเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่พรรคแกนนำหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงยอมยกมหาดไทยให้กับพรรครอง
พี่พูดเหมือนท่านไหม พี่พูดเหมือนท่านไหมพี่พูดมาหลายวันแล้วพูดเหมือนท่าน ใช่ไง เหรอ
คือเขาบอกว่าจริงคนอยากได้คมนาคมก็ไม่ใช่เนื้อแท้ของพรรคเพื่อไทย
แต่เป็นนักการเมืองที่เพิ่งย้ายจากพลังประชารัฐมาอยู่เพื่อไทย อ่า
ทีนี้มหาดไทยที่หลุดมือไปเนี่ยจะทำให้เสียโอกาสอะไรบ้าง
โอ้โห ดูไปพร้อมกัน
การบริหารราชการส่วนภูมิภาคทั้ง
เพราะว่ามหาทัยเนี่ยบังคับบัญชาผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศใช่ไหมครับ
และผู้ว่าเป็นผู้นำและกำกับหัวหน้าส่วนราชการทุกกระทรวงในจังหวัด
คือเรื่องของการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น
เพราะว่ามหาดไทยโดยนายอำเภอกำกับดูแลกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ

การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคการประปานครหลวง

แล้วมหาทัยเนี่ยก็มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งหมด

แล้วก็เสียโอกาสในการเป็นผู้ผลักดันนโยบายการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
อันนี้เป็นนโยบายหลักที่โดดเด่นแล้วก็สำคัญมากนะ

ค้าขายขาดทุนปานนี้พี่อ้วนยังอยากคุมกระทรวงพาณิชย์
เนี่ยห้อยท้ายเอาไว้พี่อ้วนก็คือหมายถึงคุณภูมิธรรมอะนะ
ครับก็เลยเป็นที่น่าสังเกตอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่า
ในกระทรวงมหาทัย ก็ส่งรัฐมนตรีช่วยมาคนนึง ค่ะ

มานั่งดูสักหน่อยเพราะว่าเนี่ยหมดเลยนะแต่งตั้งผู้ว่า
ถ้าพูดกันแบบการเมืองการเมืองนะคือมันต้องวางฐานเอาไว้
ไม่รู้อีกหน่อยจะยุบสภาเมื่อไหร่เลือกตั้งเมื่อไหร่
ไปวางนะครับฐานการเมืองระดับรากย่าไว้นะครับ
ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่เบิร์ตพูดแบบการเมืองนะ
เขาต้องวางเอาไว้นะครับสะสมขุมกำลังเอาไว้นะครับ

มันจะส่งผลกับการเลือกตั้งรอบหน้าด้วย
โอ้โหนี่แหละถึงบอกว่าเนี่ยอะไรนะขาดทุนเลยนะ
ใช่เขาบอกโคตร ขาดทุน ถ้าเกิดเป็นการค้าขาย โคตร ขาดทุน